พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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

การทอล์กทะลุดาวกับเราสามคนนะคะ

ถ้าไม่มีแขกรับเชิญก็ไม่มีดวงให้เราดู
ครั้นจะมาดูกันเองก็เดี๋ยวเข้าข้างกันเอง

ปัจจุบันนี้วัยรุ่นก็จะมีสับแสง
ฮิตกันอยู่ตลอดเวลา ได้ยินบ่อย

สายแข็ง สายย่อ

สายอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยล่ะ เออ

แต่แขกรับเชิญคุณจะบอกว่าเป็นสายเหมือนกันเหรอฮะ
ถูกแล้วค่ะมาเป็นสายเช่นเดียวกัน
แต่ว่าสายโจ๊ะ อะไรนะ

จิ้งหรีดขาววงเทวัน
ดับไปช้านี้
รอบ
รอบ

ไหวไหม เชิญเลยพี่วันนี้เรามา happy เฮฮาปาร์ตี้
มาโจะมาโจะกันหน่อยนะ เอ้ามาโจะมาโจะโจะกันอะหน่อยนะ
มาโจะมาโจะโจะกันอะสามชา
ชึงชึงตะลิดติดชึงชึงชึงตะลิดติดชึงชึงชึงตะลิดติดชึง

ออกมาเต้นเลยชะเออเงยอย่าอมทุกข์
สนานสนุกชะเออเงยนะสายโจะ
ดนตรีมันมันกลองแน่นแน่นตะลึงตึงโป๊ะ
ฉันเลยสายเจาะจัดเต็มจัดให้
อย่าทำตัวเฉยชะเออเงยไม่เอานะ
จังหวะลีลาเชอเงยมันโดนใจ
จะเป็นสายย่อหรือสายไหนๆอะ
สายแข็งยังไงก็ไม่เท่าสายโจ
เอ้ามาโจะมาโจะโจะกันอันหน่อยนี่นะ

เจาะกันอะสามชา ชื่

จ้า

เจอกันนะ อะไร

รันให้สายโจ โปโป

แม่ เชิญเลยพี่วันนี้

มาโจะมาโจะกันหน่อยนะ

โจกันอันหน่อยนะ มา

ชา จริง

ชึงชึงตะลิติชึงโจะโจะโจะ สายเจาะไม่มีจุดจบจ้า จิ้งหรีดขาววงเทวันค่ะ ขอบคุณแดนเซอร์

ที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงได้เริ่มทำเอง?
ตอนแรกนะคะห่างไปประมาณปีกว่า
หาเพลงคนนั้นแต่งคนนี้แต่งมามันไม่ได้ไม่ได้สักทีหนึ่ง
เลยสั่งแต่ง เพราะ ว่าเขามีสายย่อ สายแข็ง สายโยกอืม

เราก็บอกว่าสายโจ๊ะเลยดีกว่าเพราะเราเป็นคนเต้น

แล้วน่ารักมากขออนุญาตเอาเพลงไปใช้ได้ไหม

เอาไป ใช้ได้เลย เดี๋ยว จะส่งเดี๋ยวจะส่งต้นฉบับไปให้ด้วยเอาไป ใช้ได้เลยไม่หวงโอ้ ค่ะ
ไม่ห่วงค่ะแล้วเกิดใครอยากร้อง โทรมาหาจิ้งหรีดขาว
ส่งดนตรีให้ร้องเลย เหมือนจิ้งหรีดขาวร้องเลย อ๋อ
ไม่ต้องไปกลัวค่า ลิขส่งลิขสิทธิ์ไม่ต้อง ลิขสิทธิ์ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเพราะเรา
ต้องบอกเลยวันนี้มาเขาก็เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่สายมู

อืมโอ้ถึงว่าผมเจอคุณจิ้งหรีดเมื่อไหร่

เขาดูให้มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณบ้าง
ริงแล้วมันมันมันแม่นตั้งแต่ตอนนั้นเพราะแบบว่า
จิ้งหรีดขาววงเทวันสะสมรองเท้าเยอะมาก
เพราะว่าคนเกิดราศีมีน เขาเกิดราศีมีนเขาโอ้นี่แม่หมอ
รองเท้า ใช่ใช่ที่บ้านเยอะมากๆเลย
วันนี้เราจะไม่ดูแค่เรื่องรองเท้า
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงให้ฟังแต่อย่างเดียว
เราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

ดูจากดวงชะตาเนี่ยชิดโหดมหาหิน
คือต้องดิ้นลนต่อสู้เหนื่อยยากลำบาก
ถึงขนาดแทบไม่มีจะกินหรือที่ไม่มีจะอยู่

สมมติว่าเล่นสิงห์บุรีจะต้องต่ออ่างทอง
เล่นจบตีหนึ่งตีสองเดินทางเลย
ไปอยุธยาไปอ่างทองไปเลยเพราะว่างานมีต่อต่อกันตลอดนะคะ
ไปนอนสาราไปถึงปั๊บโอ้โหคนตายใหม่นอนอยู่เลย

มีทิพย์จากบรรดาพ่อยกแม่ยกคืนเท่าไหร่
ถ้าพีคสุดมากสุดมากสุดใช่ไหมคะ โอ้โห เป็นล้าน
ความรักในดวงชะตานี้คือ ความลับ
ดาวสุกไปอยู่ราศีมังกรในพื้นชะตาเดิมเป็น ดาวคู่ศัตรู
แปลว่ามีความรักที่เป็นไปไม่ได้